จะเหลืออยู่ สองพัน ใน สองพัน แยกออกมาเฉพาะในกรุงเทพเหลือพันหนึ่งคุณผู้ชม
คือชุมชนริมครองสามเศษกับแคมป์คนงานก่อสร้างที่แจ้งวัฒนะ

กลายเป็นคลัสเตอร์ที่น่ากังวลอีกสองกลุ่มสองคลัสเตอร์ด้วยกัน
มาดูหน่อยว่าสองกลุ่มนี้มันระบาดได้อย่างไรนะครับ
เริ่มจากชุมชนริมคลองสามเศษกันก่อน
เป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์ในกรุงเทพมหานคร
นี่ฮะเมื่อวานนี้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยนะนะฮะ
ยื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเลย
หลังจากที่มีผู้ป่วย

ขอให้หน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจเชิงรุก

แต่ไม่มีหน่วยงานไหนไปดูแล
ชาวบ้านเดือดร้อนหนักนะต้องระดมทุนเก็บเงินคนละยี่สิบเพื่อทำอาหารแจกกันเองคนที่โดนกักตัวเขาบอกว่าทำไมไม่ทำเหมือนที่คลองเตย
นั่นสิฮะ อะไรแบบนี้นะฮะเรื่องนี้นายสมนึกทับน้อยอดีตประธานชุมชนริมคลองสามเสนและชาวชุมชนออกมาบอกว่า
ตั้งแต่โควิดระบาดรอบสามเนี่ยเมษายนมาเนี่ยคนในชุมชนติดไปแล้วสี่สิบเอ็ดราย
ครับ นะฮะมีคนที่ต้องกักตัวอีกแปดสิบรายตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาชาวบ้านต้องดูแลกันเอง
ทำทุกอย่างกันเองทำอาหารแจกกันเองวันละสามมื้อไม่มีใครเข้าไปช่วยเลย
กรุงเทพมหานครไปไหนทุกคนต้องเสียสละรวมเงินจากทุกคนแต่ละบ้าน
แต่ละบ้านคนละยี่สิบมาจากสามร้อยยี่สิบแปดครัวเรือน
คูณยี่สิบเข้าไปก็ได้เป็นเงินส่วนหนึ่งไปจัดซื้ออาหารทำแจกกันกับชาวบ้านคนที่กักตัว
ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วเริ่มกังวลว่าถ้ามันมีคนติดเชื้อเพิ่ม
จะทำยังไงก็เลยรวมตัวกันยื่นหนังสือถึงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ช่วยหน่อยเถอะส่งคนเข้าไปหาหน่อยเถอะ
ตรวจคัดกรองเชิงลุกชาวบ้านให้หน่อยเถอะจะได้สบายใจกันนะฮะ
ซึ่งทางสำนักงานเขตราชเทวีก็เลยมีการส่ง
เจ้าหน้าที่พร้อมกับรถกระบะเข้าไปหนึ่งคันนะ
ไปรับคนจากชุมชนริมครองสามเศษโดยเฉพาะผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงห้าสิบคน
ไป ไปทำการตรวจนะฮะ
เพื่อหาเชื้อที่โรงเรียนกิ่งเพชรนะฮะ

ก่อนอันนี้โคต้าเอาห้าสิบคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงไปก่อนนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคิวให้คนที่ไปตรวจเพิ่มเติม
จะตรวจให้แบบเต็มอัตราเลยแหละนะฮะ
เพื่อจะได้สบายใจกันว่าใครติดใครไม่ติดนะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงเหลือเกิน
แคมป์คนงานก่อสร้างที่แจ้งวัฒนะคุณผู้ชม
แน่นอนเป็นพื้นที่ของคุณศิราเจนจาคะสสเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร
พักพลังประชารัฐก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างของอิตาเลียนไทยครับนะฮะที่ผลการตรวจเชิงรุก
พบจากสามร้อยติดเชื้อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคน
มีทั้งคนไทยแรงงานต่างด้าวต่างบางส่วนเนี่ยส่งไปรักษาแล้วบางส่วนยัง
กักตัวอยู่ที่แคมป์นี้ ซึ่งสำนักงานเขตหลักสี่ได้ปิดพื้นที่ห้ามเข้าออกในบริเวณแคมป์นี้ เจ็ด วันครับ นะส่วนผู้ที่ต้องกักตัวดูอาการในที่พักคนงานทางบริษัทอิตาเลียนไทย
ก็จะเป็นผู้ดูแลเรื่องของอาการในแต่ละวันนะคัดกรองคนนะครับ
คุณศิราบอกว่าพื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
เป็นคลัสเตอร์ใหม่ในการแพร่ระบาดนะฮะ
แล้วก็อาจจะเป็นการแพร่ในวงกว้างและเป็นต้นต่อของปัญหาใหม่ด้วยนะครับ
เพราะว่าอะไรคนทำงานก่อสร้างต้องไปเจอกันเยอะอยู่กันอย่างแออัดต่าง
นะฮะก็ต้องมีการตรวจเชิงลุกคัดกรองให้เร็ว
ยิ่งเจอเร็วรักษาเร็วก็สกัดไม่ให้เชื้อมันระบาดกระจายไปมากกว่านี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสองคลัสเตอร์ใหม่ซึ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อมากที่สุดในประเทศไทย ค่ะ